ที่จังหวัดตรังเหตุการณ์ที่คนร้าย
บุกมายิงทนายว่าวทนายว่าวเนี่ยนะคะ
เป็นนักเรียกร้องสิทธิเกี่ยวกับที่ดินให้กับชาวบ้าน

ใช่ค่ะแล้วทีนี้ประชาชนก็รัก
แต่ว่าทนายว่าวเนี่ยถูกยิงคนร้ายเนี่ย
ปลอมมาเป็นเหมือนกับชาวสวนมะละกอ
ใส่แมสแล้วก็มีกระสอบมะละกอ

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อตอนเช้าของเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณผู้ชมที่บ้านห้วยคดตำบลวังมะปรางเหนือ

จุดตรงนี้เป็นสวนยางพาราและพื้นที่ก็กว้างใหญ่มากเลยนะคะ

ห่างออกไปประมาณสิบห้าเมตรจากตัวรถเนี่ยนะ
เจอร่างของทนายว่าวหรือว่านายสมศักดิ์อ่อนชื่นจิต
อายุห้าสิบสี่ปีเสียชีวิตจมกองเลือดนะคะ
มือขวาเนี่ยยังกำมีดพระอยู่เลย
ทางแพทย์ก็มีการชนะสูตรพลิกศพ
พบบาดแผลถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดสี่นัดนะคะ
แล้วก็ห่างจากศพไปประมาณห้าเมตรเนี่ย
เห็นร่องรอยเป็นร่องรอยเลือด
ดเป็นทางยาวไปจนถึงสะพานปูนข้ามลำห้วย
แล้วเจอกระสอบใส่มะละกอเปื้อนเลือดนะคะ

ทีนี้จากการตรวจสอบรถยนต์ของผู้ตาย
ก็เจอโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
อาวุธปืนลูกโม่หนึ่งกระบอกวางอยู่ในรถ

ก็ทราบว่าในสวนยางพาราเนื้อที่สี่สิบกว่าไร่

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะตัวทนายว่าวเนี่ย
ก็ได้เดินทางมาจากที่บ้านพัก
ซึ่งอยู่ห่างจากสวนยางประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ทีนี้มีคนงานสามคนตัดย่าอยู่ในสวนยาง

คาดว่าน่าจะมีคนร้ายไม่น้อยกว่าสองคน
ก็ทำทีเป็นชาวสวนล่ะค่ะ
ถือกระสอบใส่มะละกอเดินเข้ามาหาผู้ตาย
แล้วทีนี้ก็ก่อเหตุค่ะ
หน่ำยิง ซึ่งยิงจากสะพานปูนข้ามห้วยนะคะ
ทีนี้ตัวทนายว่าวพยายามวิ่งหนีเอาตัวรอด
แต่ว่าคนร้ายเนี่ยตามมายิงซ้ำนะแม้ว่าทนายว่าวจะล้มลง
แต่คนร้ายก็ยิงซ้ำจนทำให้เสียชีวิต

เขาก็บอกนะประมาณเจ็ดโมงสี่สิบตอนเช้าเนี่ย
กำลังถางป่าอยู่อีกฝากหนึ่งของสวนเลยค่ะ
ได้ยินเสียงปืนมันดังปั้งปั้งปั้งสามนัด
ตอนนั้นลูกจ้างยังไม่คิดอะไร
มารู้ว่าทนายว่าวถูกยิง
ซึ่งเขาบอกว่าตอนที่ลูกจ้างมาตัดย่าเนี่ยนะ
ตัวทนายว่าวเนี่ยไม่เคยเข้ามาดูในสวน
ทีนี้ไปสอบถามลูกสาวของทนายว่าวก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
คือจริงพ่อเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือชาวบ้านเสมอเลย

ลูกสาวบอกว่าพ่อเคยเล่าให้ฟังว่ามีปัญหากับเจ้าของสวนปาล์มน้ำมัน

เดี๋ยวให้ฟังลูกสาวเล่าก่อนนะคะ
พ่อก็ช่วยชาวบ้านแถวนี้ตลอดเลยแกแบบไม่เคยคิดร้ายกับใครเลยค่ะ ซึ่งที่ดินตรงนั้นก็คือพ่อไปว่าความไปว่าความ ค่ะว่าความแบบช่วย
บ้านนี้แหละค่ะพ่อเคยบ่นว่ามีปัญหากับนายทุนอะไรนี่แหละค่ะ

แล้วลูกก็บอกว่าทำไมถึงทำกับพ่อได้ลงคอ

แล้วลูกเนี่ยพอเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ร้องจนไม่มีน้ำตาออกมาแล้วนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมจากข้อมูลการสืบสวนเนี่ย
ก็ได้ข้อมูลมาว่าตัวทนายว่าวเนี่ยนะคะถือว่าเป็นแกนนำคนสำคัญของชาวบ้าน
ในการเคลื่อนไหวเรียกร้องสิทธิที่ดินทำกิน
พื้นที่สวนปาล์มน้ำมันหมดสัมปทานจำนวนหกร้อยสามสิบแปดไร่เนี่ย
ก็จะจัดสรรให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้มีที่ดินทำกิน
ทีนี้ค่ะปรากฏว่ามันมีกลุ่มมีกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐนักการเมือง
กลุ่มผู้นำชุมชนบางรายแล้วก็ผู้มีอิทธิพล
ยึดครองพื้นที่สวนปั๊มน้ำมันตรงนี้จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นี่แหละค่ะ
แล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยทางทนายว่าวพร้อมกับชาวบ้าน
ก็ต่อสู้เรียกร้องมาโดยตลอดเคยเกิดเหตุด้วยนะคะ
เป็นคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงข่มขู่ชาวบ้าน
ที่ไปหาของป่าแล้วก็ไปเก็บผลปาล์มน้ำมัน
ในพื้นที่มาแล้วหลายครั้งแต่ว่ารอบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คนร้ายบุกมายิงทนายว่าวถึงในสวนจนเสียชีวิตนะคะ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะสืบหาตัวคนร้าย
เพื่อนำมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ